อ้าวถามแบบนี้ค่ะว่าเจอเพื่อนบ้านแบบนี้ อยู่กันยังไง

หมาบ้านเรานอนกรนเสียงดัง ไม่พอใจทุบประตูบ้านจนหมาตื่น หมากรนเสียงดังหมากรนใช่ไหม

ค่ะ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

ทำอะไรให้อีกถึงเอาก้อนหินก้อนเล็กก้อนใหญ่เนี่ยเครื่องปลาจนหลังคาบ้านเธอแตกเป็นรูไปหมด
ยังดีที่ครั้งนี้เนี่ยมันไม่มีใครได้รับบาดเจ็บมันไม่ได้บานปลายถึงขั้นชกต่อยกันเพราะเป็นสงครามอารมณ์เป็นสงครามทางคำพูดแต่ประเด็นก็คือว่า
แล้วหลังจากนี้จะอยู่กันยังไงคะ

บ้านมีเลี้ยงหมาหลายตัวเหมือนกันแต่ว่ายังไม่เคยเจอกรณีแบบ
หมาบ้านคุณกลดังอะไรยังไม่เคยค่ะ

มันก็มีกรนบ้างแต่มันไม่ดังไงพี่อุ๋ย
เหรอหรือเรากรนดังกว่า
ถ้าสมมุติให้ไปนอนข้างหมาคนอาจจะกลดังกว่าหมาก็ได้ใช่ไหม
อันนี้คือเพราะพี่ไม่ได้เลี้ยงหมาพี่ก็เลยไม่รู้ว่าความจริงแล้วมัน

คือมันมีแต่ก็คือเหมือนเหมือนเสียงหายใจเหมือนคนแบบว่าคัดจมูกแล้วหายใจดังนิดหน่อย

แต่ก็ไม่รู้นะไม่รู้ว่าเขาเลี้ยงหมาพันธุ์อะไร